แขกรับเชิญเจ้าของภาพเก่าของเราในวันนี้นะครับเธอ
เป็นนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงหวานนะครับ
เจ้าของเพลงนะครับจิงปิงจางปางแจงแปง
จงโปง
ฝนธนสุนทรหรือเตือนใจศรีสุนทรนักร้องลูกทุ่งสาวแสนสวยน่ารักคนนี้
เริ่มเข้าวงการจากการประกวดมิสทีนโอเล่และคว้าตำแหน่งมาครองในปีพุทธศักราช สองพันห้า
ด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี จากนั้นได้มาเล่นหนังโฆษณา ก่อนจะมีผลงานเพลงสตริงอัลบั้มแรก
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชื่ออัลบั้มมุมหนึ่งของหัวใจ
แต่ด้วยความที่ชื่นชอบในดนตรีลูกทุ่งซึ่งเป็นแนวเพลงที่ถนัดและฝึกร้องมาตั้งแต่เด็ก
ทำให้เธอเปลี่ยนแนวมาออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งในชื่อฮักอ้ายโจงโปงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
และก็ทำให้ชื่อของฝนธนสุนทรโด่งดังและเป็นที่รู้จักในวงการในฐานะนักร้องลูกทุ่งหน้าหวาน
จากนั้นก็มีอัลบั้มเพลงลูกทุ่งอีกหลายสิบชุดตามมา รวมถึงมีผลงานการแสดงที่มีชื่อเสียงอีกด้วย
วันนี้เราไปย้อนดูภาพเก่าในวันวานของเธอให้หายคิดถึงกันเลยครับ จำปางความรักชักกว้างเท่าปากลำโพง

แขกรับเชิญมานั่งปั๊บจะย้อนเวลากลับไปสู่ความคิดถึงความหวานความทรงจำในอดีต นะฮะผ่านเรื่องราวจากภาพ ต่างๆนะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะเห็นไหมเนี่ยเสียงแบบออกจะเซ็กซี่นิด
ที่ถามเนี่ยเพื่อจะได้ให้ออกตัวว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้ยินเพลงสด
ใช่อาจจะไม่ได้ยินเพราะว่า คือไปโดนความร้อนแบบอากาศบ้านเราร้อนมาก

แล้วก็มาอัดรายการอากาศเย็นเหมือนเนี่ยอย่างในเนี้ยในห้องแอร์เงี้ยมันตีกัน
เขาบอกว่านี่คือหนึ่งนะฮะในนักร้องลูกทุ่งหญิงที่ครบเครื่องที่สุด
ได้รับการชมจากอาจารย์ชนนาที
ครูชลธีธารทองค่ะเป็น เป็นอะไรที่ ภูมิใจมาก เพราะว่าครูนี่เป็นศิลปินแห่งชาติด้วย ใช่ฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด

ยิ่ง พูดนะ ยิ่ง อยากฟังแต่วันนี้ป่วยครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ ต้องไม่ให้คนผิด หวังเดี๋ยว

งั้นเดี๋ยว add ไลน์กันเลย
วันนี้มารายการภาพหลงยุคนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพในชีวิต นะฮะในช่วงต่าง เก่าๆ
เราจะเริ่มจากช่วงชีวิตวัยเด็กก่อนนะครับ

ขนาดนี้ไม่รู้จำได้อยู่หรือเปล่า

อ้าว ผิด เป็นผู้หญิงค่ะนี่ก็ผู้หญิงน้องสาวค่ะ

อันนี้น้องฝนเองค่ะ
ภาพเก่ามากเลยค่ะ นะครับ

เราที่บ้านเราแบบจะไม่มีกล้องไม่มีอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถ่ายรูปกันทั้งทีเนี่ย

เตรียมตัวหาชุดเสื้อผ้าที่สวยที่สุด

ชุดที่ใส่อยู่ในข้างหลังซิปแตก

ก็คือเขาตื่นตั้งใจมากที่เขาจะถ่ายรูป

แล้วก็เดินไปไหนไม่รู้แล้วก็ไปเหยียบแก้ว

เท้านี่บวมเป่งเลย
คือหมายว่าเขากลัวไม่ได้ถ่ายรูป
กลัวเขาพาเขาไปโรงพยาบาล
แล้วแก้วก็แก้วก็ยังเสียบคาอยู่

คือการถ่ายรูปนี้เป็นอะไรที่

ยิ่งกว่าปีนึงค่ะบางทีสี่ห้าปีอะไร

ทรงผมนี่แปลกมากแนวมาตั้งแต่เด็ก

เอาขันทอบเลยแล้วตัดง่าย แล้วก็ตัดแล้วพ่อจะเป็นคนตัดให้ตลอด

ต้องดูแลน้องต้องเลี้ยงน้อง

เป็นคนค่อนข้างอารมณ์ดีอารมณ์ขัน
แต่ก็คือไม่ได้ดื้อไม่ได้สนอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะสบาย อ๋อ

ก็ไม่เป็นไรไปวัดไปขอข้าวหลวงปู่

อะไรอย่างนี้คือชีวิตไม่เครียด
มีวีรกรรมอะไรที่แบบไม่เคยลืมไหมฮะ

ครับเกิดอะไรขึ้นอะมา เอ่อไปวัดค่ะ

คุณพ่อก็คือถ้าถ้าวันพระจะตรงกับเสาร์อาทิตย์

แล้วพอไปวัดเนี่ยพอพระฉันอาหารเสร็จ

แล้วทีนี้มีหมาขี้เลื้อน
เขาเดินขึ้นมาบนสารา
พอเดินขึ้นมาบนสาราเขาก็มาเกาขี้เลื้อนอะ
แล้วสาราวัดเนี่ยเขาจะมีพัดลมเพดานใช่ไหม

เพราะขี้เลื้อนอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า
ฝนก็เลยเดินคานเข่าเข้าไปอะค่ะ

แล้วก็ไปหยิบจำได้เลยว่าหยิบดอกเยเบล่า

ดอกที่เขาเอามาไหว้พระถวายพระ
แล้วมันมีหล่นมาดอกนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็คานเข่าไปแล้วไปไล่ชิวอย่างนี้
เสร็จแล้วเขากระโดดเหยียบหน้าอกเราเลย

เขาก็กัดหน้าเราเลย

คือเสียใจมากที่โดนหมากัด
เพราะว่ากำลังจะได้ถือป้าย

ไม่ได้ห่วงเลยว่าตัวเองจะเจ็บหรือจะเสียโฉม

ห่วงแค่ว่าไม่ได้ถือป้ายกีฬาสีอะไรอย่างนี้
แต่ก็คือว่าตอนนั้นที่เสียใจอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือว่า ในในยุคนั้น

มันไม่สามารถตรวจเช็คได้ว่า
หมาตัวนี้เป็นบ้าหรือไม่เป็นบ้า

มีวิธีเดียวคือต้องตัดคอมันแล้วเอาไปตรวจ

พอเอาไปให้หมอตรวจพิสูจน์แล้ว

เขาแค่หิวข้าวขึ้นมาขอข้าวกินแค่นั้นเอง

ที่ทำให้ฝนตอนนี้ฝนเลี้ยงหมาที่บ้านสิบห้าตัว

เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะชดเชย

ในกรุงเทพและตอนนั้นคือเข้ามาแล้วก็มาอยู่บ้านญาติ
เริ่มแรกเดิมทีเลยก็คือว่าเขามีเอ่อเหมือนให้ส่งรูปเข้ามา ครับ
เราก็ส่งรูปเข้ามาปกติเหมือนกับว่า แล้วเขาตอบจดหมายกลับมาว่าให้เราไปสัมภาษณ์ ครับ
เรานึกว่าเราได้แล้ว เราก็เลยไปโ ดยที่ไม่ได้ลาโรงเรียนอ่า ครับ
แล้วก็ไปในช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ ไหมคะ ซึ่งวันจันทร์เขาบอกว่า อืมอืมอืม
คือพอเราสัมภาษณ์อะไรเสร็จปุ๊บเราเข้ารอบอะ พอเราเข้ารอบเสร็จปุ๊บเราจะต้อง ฮะ
เราจะต้อง มีการฝึกเดินประกวดกลายเป็นว่าขาดโรงเรียนไปอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์

สมัยนั้นบอกที่บ้านยังไงอะ อ๋อที่บ้านน่ะรู้เรื่องอยู่แล้วค่ะ
เราก็บอกที่บ้านรู้เรื่องอยู่แล้วแล้วทีนี้ พอเอาไปเอามาปุ๊บ
เราได้เข้ารอบห้าคนเลย ในห้าคนนั้นก็คือเขาจะทำแบบเป็น หนังสือพิมพ์อะค่ะ ครับ
ลงแบบว่า ผลออกมาแล้วนะเป็นสาวสาวน้อยห้าคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ประชาชนส่งเข้ามาโหวต นะฮะโรงเรียนรู้จากหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์แล้วครูก็เลยเรียกฝน เข้าไปห้องปกครอง
แล้วก็บอกเธอทำผิดกฎระเบียบนะ ต้องโดนไล่ออกจากโรงเรียน ฮะ
โอ้โหเอาละตื่นเต้นสนุกสนานดราม่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมีภาพนั้นให้ดู

นะฮะนะฮะอันนี้ดูดูแบบจากนางแบบคนไหนมา

เพื่อจะกลับมาพบกับภาพที่ผมว่านะฮะ

เพลงลงยุคเพลงโปรดของคุณฝน
ค่ะชอบเพลงพี่แจ้ค่ะ

แบบว่าเออคบผู้ชายคนนึงเนี่ย

อะไรแบบในในสมัยนั้นเนาะเราจะต้องเราไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย

อีกแหละ นี่ใช่ หวงหลานมาก แล้วก็ คุณอาผู้หญิงคนนี้ เออ

กับหลานเขาเลยนะให้หลานเขาเนี่ยเอ่อ
ใช้ชีวิตมีความสุขโตอย่างสวยงามไป
ใช่ค่ะแล้วพี่เขาก็เหมือนแบบเป็นลูกผู้ชายไง

โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเราทำอะไรผิดอะไรอย่างนี้

พี่แจ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าและฝน
ลมจะเทมาเพียงใด
ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า
อกหักฟังเพลงอะไรก็เพราะเนาะ เวลาอกหักอะเออ อะไรอย่าง

ร้องไห้ เออเอา

ยไป
ลวงหลอกมนต์สิเจ็บกว่า ไม่แบ่งเวลาดังเหมือนฟ้า
ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืมได้ทันที
เจอคนใจร้ายใจดำก็มีแต่ช้ำรับกรรม
ตากฟ้าตากฝน ยังชื่นช่ำ กว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำ
จะจำเอาไว้กับใจ ว่าใจเธอร้ายกว่าใคร
ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไร
ไหมฟ้า ไม่ทันค่า
วันหมดแรงฟ้าเมื่อไรพรัน ลมฝนคงผ่านเลยไป